พระที่ทำพิธีปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพนั้นนะครับ

และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุกต่างๆ
หลังจากที่มีประชาชนจำนวนมากนะครับ
บางคนก็นำตุ๊กตาลูกเทพไปหนึ่งตัวบ้าง

เพื่อไปปลุกเสกที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีครับ
ประชาชนที่มีความเชื่อและก็ศรัทธาการเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพนะครับ

โดยพระครูวินัยถิตปัญโยพระลูกวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี
ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
ที่ว่าจะทำให้ตุ๊กตานั้นมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บันดาลโชคลาภตามที่ตนปรารถนา
นางถิตารัตน์ทวีวัฒน์มงคลเปิดเผยว่าปัจจุบันนี้ครับ
มีตุ๊กตาลูกเทพอยู่ในครอบครองทั้งหมดเนี่ยสิบเก้า ตัวด้วยกัน
ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ชอบสะสมตุ๊กตาอยู่แล้ว
และทราบข่าวว่าทางวัดทำพิธีปลุกเสกเสริมบารมีให้กับตุ๊กตาลูกเทพ
ก็นำตุ๊กตาที่เตรียมไว้มาทำพิธีปลุกเสกนะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
เนื่องจากหวังว่าจะทำให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
ก็เปรียบเสมือนการเลี้ยงกุมารทองหรือลักยมของคนสมัยก่อน
ส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพตามกระแสครับ
ด้านพระครูวินัยบอกว่าการปลูกเสกตุ๊กตาลูกเทพให้กับชาวบ้านนั้น
เปรียบเสมือนการทำให้ผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องดังกล่าว

เนื่องจากชาวบ้านที่นำตุ๊กตามาทำพิธีปลุกเสก
ส่วนใหญ่จะมีความทุกข์ทั้งด้านธุรกิจ การงานปัญหาครอบครัว
จนไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับ
พระครูวินัยนั้นฝากถึงผู้เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพนะครับ
ว่าที่สุดแล้วต้องประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ในศิลธรรมอันดี

และขอยืนยันว่าทางวัดไม่ได้เรียกรับเงินค่าทำพิธีปลุกเสกแต่อย่างใด
ซึ่งก็แล้วแต่ศรัทธาของผู้ที่นำตุ๊กตามาทำพิธี
จะร่วมทำบุญเพื่อช่วยในการบูรณวัดนะครับ